สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะท้องฟ้าบ้านเราตลอดทั้งสัปดาห์
มืดครึ้มนะคะมีฝนตกหนักในหลายพื้นที่บริเวณไหน
ที่มีฝนตกชุกเนี่ยต้องระวังภัยอันตรายจากฝนเอาไว้ด้วยค่ะ
ขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกแดดดีในช่วงเช้า
แต่หลังบ่ายไปจะมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
จุดที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตร
เรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่
ควรวางแผนก่อนออกการเดินทางนะคะ

คุณผู้ชมค่ะวันนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศจีนค่ะ

เพราะฉะนั้นน้องหมีแพนด้าค่ะคุณผู้ชม
ต้องลงไปเล่นน้ำดับร้อนแบบนี้นะคะ
นี่คือหมีแพนด้าในเมืองเฉิงตูของจีนนะคะ

อุณหภูมิพุ่งทะลุสามสิบองศาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ